สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับ
ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับคุณผู้ชมครับในระยะนี้อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่า
สภาพอากาศเมืองในของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงในหลายจุดหลายพื้นที่เหลือเกินตอนบนยังคงหนาวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนกลางนั้นเริ่มมีฝนโปรยปลายลงมาในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนก็ลดลง
ภาพแรกที่เราจะได้มาชมกันนั่นก็คือภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่ในท้องฟ้าเมืองไทยสดๆณขณะนี้นะครับ
ซึ่งนี่แหละครับจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นทางยาวเลยทีเดียวนะครับ
กลุ่มเมฆเหล่านี้เคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปตะวันออกนะครับ
ซึ่งกลุ่มเมฆเหล่านี้เนี่ยนะครับเกิดจากหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญที่เข้ามาเยือนเมืองไทยของเราตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
สูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ
เลื่อนที่อย่างรวดเร็วและรุนแรงนะครับมีคุณสมบัติมากพอที่จะสามารถเหนี่ยวนำความชื้นจากพื้นดินลอยสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ
มีความชื้นในชั้นบรรยากาศเยอะก็มีโอกาสที่จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้นได้
ถ้าหากความชื้นเพียงพอก็อาจจะสามารถทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือหนึ่งปัจจัยที่นำความหนาวเย็นนำความชื้นนะครับจากพื้นดินลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
นอกจากนี้ยังพบว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฤดูหนาวในประเทศไทยของเรานั่นก็คือ
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับจากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยนะครับพบว่า
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นตอนนี้อ่อนกำลังลงครับ
ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยรวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับจากสองปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องของ
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกรวมไปถึงมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่แผ่ลงมา
กลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยณขณะนี้ยังคงสามารถที่จะทำให้บริเวณทางตอนบนนั้น
ที่เกิดจากสองปัจจัยนี้กันนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง
คุณผู้ชมครับภาพนี้เป็นภาพที่แสดงอุณหภูมิต่าง

สังเกตว่าเช้าวันนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสีนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่าง
ตะวันออกรวมไปถึงในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเป็นพื้นที่สีเหลือง

เนื่องจากความชื้นที่พัดเข้ามาปกกลุ่มจากทะเล
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวตั้งแต่ช่วงเย็นวานที่ผ่านมา
ส่วนพื้นที่อีสานตอนบนภาคกลางตอนบนฝั่งตะวันตกของภาคกลาง
เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับก็คือมีอากาศเย็น

จะสังเกตว่าวันนี้ถูกปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีฟ้าเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
พื้นที่เหล่านี้คืออากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิในช่วงเช้าที่ได้เจอกัน
ในขณะที่คำนวณต่อไปจนถึงช่วงบ่ายสูงสุดวันนี้
อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองสามสิบสาม องศาเซลเซียสเท่านั้น
บริเวณตอนกลางของประเทศวันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียว
เมฆบนท้องฟ้าค่อนข้างเยอะจึงทำให้ความแรงของแสงแดดในช่วงกลางวันนั้นไม่แรงเท่าไหร่นะครับ
ทีนี้มาดูหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดฝนในระยะนี้
ก็คือเรื่องของกระแสลมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ตอนนี้กระแสลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยของเรานั้นมีการเปลี่ยนทิศทาง
ก่อนหน้านี้เป็นกระแสลมตะวันออกตะวันตกเฉียงตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ตอนนี้มีการเปลี่ยนทิศทางเป็นกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
มีการพัดวนอ้อมเข้ามา
นำความชื้นจากบริเวณทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ก็ประกอบไปด้วยภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้เกิดฝนในระยะนี้
มาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนกันนะครับ
สีเขียวฟ้าคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝน
สังเกตว่าตั้งแต่นี้ไปจนถึงช่วงสายนั้น
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
แถวบริเวณจังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณทางฝั่งตะวันตกของภาคตะวันออก
มีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่จะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเย็นวันนี้
นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนกลาง
ในขณะที่ตอนใต้นั้นฝนก็ลดลงนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
แถวบริเวณจังหวัดนราธิวาส
มาดูกันในแต่ละภาคครับว่าเช้านี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

เพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาว

สูงสุดวันนี้ สิบเก้า องศานะครับ
ในขณะที่บริเวณตามยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด
ต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศานะครับถึง สิบ องศาเซลเซียต
ภาคอีสานมีอากาศเย็นนะครับโดยมีฝนฟ้าขนองเป็นแห่ง
เฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนใหญ่

ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่สิบแปดองศา
สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต

ต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียตนะครับ

ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมา

ตอนนี้ยังคงตกอย่างต่อเนื่องโอกาสตกร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ

สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียตครับ
ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าขนองเป็นแห่ง

ต่ำสุด ยี่สิบสาม ครับ สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียต

ล่องใต้ไปบ้างนะครับที่ฝั่งอ่าวไทย

ตอนนี้ฝนตกร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนมากบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ

สูงสุดวันนี้ สามสิบสอง องศาเซลเซียต

ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไป

ข้ามไปฝั่งอันดามัน
บริเวณดังกล่าวมีเมฆเป็นบางส่วน

เฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่ก็บริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ

สูงสุดวันนี้ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อย่างที่ได้บอกไปว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันพรุ่งนี้ฝนจะลดลงมีโอกาสตกได้บ้าง

สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
หลังจากนี้อุณหภูมิจะเขยิบสูงขึ้นเล็กน้อย

สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนแล้วก็เปลี่ยนแปลง

การใช้ชีวิตคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ลืมตรวจสอบสภาพอากาศทุกเช้าแบบนี้นะครับ

ตอนนี้ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป